แล้วก็รัฐมนตรีคลังคุณเศรษฐาทวีสิน
ยังคงเดินสายติดตามภารกิจแล้วก็ความคืบหน้า
หลากหลายโครงการนะครับคือควิกวินจริง ๆ นะ
ประชุมคอรมอเสร็จเรียบร้อยก็ลงพื้นที่เลยครับ
ไปที่เชียงรายก่อนหน้านี้แล้วก็มาต่อที่เชียงใหม่
ล่าสุดครับวันนี้ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพ
ก็มากราบสักการะอนุสวรีครูบาศรีวิชัยนะครับ

หลังจากที่เมื่อคืนนี้ไปไหว้พระพุทธสิหิงค์มาแล้วที่วัดพระสิงห์

มีประชาชนมารอมอบกุหลาบให้จำนวนมากเลยครับ

ผอโรงเรียนพระปริยติธรรมยื่นหนังสือ
อนุมัติเงินอุดหนุนเงินเดือนและอัตรากำลัง
ที่คณะสงฆ์และโรงเรียนพระปริยติธรรม
กว่า หกร้อย โรงเรียน บุคลากรครูอีก สี่พัน กว่าตำแหน่ง
ควรจะได้รับตามพรบการศึกษาพระปริยติธรรม

ซึ่งนายกเศรษฐาก็สั่งการให้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคลังครับคุณจุลพันธ์
ไปดูข้อกฎหมายว่าถ้าติดขัดตรงไหนก็ให้รีบดำเนินการ

จากนั้นครับ นายกรัฐมนตรีก็ไปพบปะกับชาวบ้าน

เพราะว่ามีแนวทางหลังจากที่ท่านเนี่ย
และก็รัฐมนตรีหลายคนได้ไปพูดคุยกับทางผู้บริหารที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
ก็คือได้คุยกับผู้บริหารการท่าอากาศยานสนามบินเชียงใหม่นะครับ
แนวทางที่จะเพิ่มการท่องเที่ยว
ก็คือดึงดูดนักท่องเที่ยวกระตุ้นเม็ดเงินเศรษฐกิจ
เช่นเพิ่มเที่ยวบินหลังเที่ยง คืน พี่น้อง
รองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งการก่อสร้างสนามบินแห่งที่สอง
เพื่อแก้ไขปัญหาความแออัดของผู้โดยสารสนามบินเชียงใหม่ที่ปัจจุบันนี้

ระยะเวลาเนี่ยประมาณสัก เจ็ด ปี ใช้เงินลงทุนประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ก็มองว่าน่าจะเกิดความคุ้มค่าคุ้มผลประโยชน์ในระยะยาว
แต่ทีนี้ชาวบ้านหลายคนเขาก็มองว่า
ถ้าเพิ่มเที่ยวบินหลังเที่ยงคืน
มันจะเสียงดังมันจะรบกวนหรือเปล่าหรือยังไงล่ะเนี่ย
นายกเศรษฐาบอกว่าหลังจากที่รัฐบาลประกาศยกเว้นวีซ่า ค่ะ

เดินทางมาเชียงใหม่รอบนี้ก็อยากจะมาฟังเสียงสะท้อนของประชาชน
ได้ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรลองฟังดูฮะ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ไม่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอย่างเดียว เรื่องการขนถ่ายสินค้าก็เป็นเรื่องสำคัญ
การที่เรามาพูดคุยกันวันนี้เรื่องที่จะ รับฟังความคิดเห็นของพี่น้อง
เรื่องของการขยายระยะเวลาการบิน
ผมอยากจะขอว่าเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญ
อย่างไรก็ตามถ้ามีผลกระทบอะไรก็ขอพูดคุยกัน
แล้วทางรัฐบาล จะน้อมรับ ไปปฏิบัติแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยา เท่าที่สามารถทำได้ นะครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยครับ
ถ้าจะเพิ่มเที่ยวบินเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป
ก็ยังมีบินขึ้นบินลงอยู่เพราะเสียงมันดังกระ
เฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ป่วยฮะอยากให้ออกมาตรการเยียวยาประชาชนก่อนลองฟังดูประชาชนหน่อยครับ
เรื่องเสียงที่จะบินหลังเที่ยงคืนไปนะครับ
ตั้งแต่ที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้จนถึงปีหน้านะครับ วันที่ เดือนกันยายนปีหกเจ็ดนะครับที่ตามที่ที่กินข่าว ผมในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งได้รับผลกระทบ บรรยากาศเห็นตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเหตุผลก็คือหนึ่ง ผู้สูงอายุ ผู้ที่ป่วยหรือว่าผู้ที่พักพักฟื้น จะต้องนอนรับ
พักผ่อนอย่างน้อย หกถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อคืนนะครับ และสองผู้ที่ทำงานต่อกลางวันนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปขบคิดกันต่อนะครับ
นายกรัฐมนตรีได้ประชุมกับผู้บริหารท่าอากาศยานเชียงใหม่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รายงานนะครับว่า
อันนี้เป็นตลาดหลักแล้วก็มีคาซักสถานด้วยเนี่ยนะฮะ

ก่อนเดินทางกลับนายกรัฐมนตรีขึ้นบนรถตู้
บกมือทักทายบ๊ายบายครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะ

มีบรรยากาศภูมิปล่อยด้วยชุ่มฉ่ำเลย
พูดมาสักขนาดนี้ค่ะขอตอกเลยก็แล้วกัน
เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่านายกเศรษฐา
จะมาที่ไทยรัฐทีวีงานอะไร
อย่างที่บอกเมื่อกี้ไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบ
มาร่วมฟังวิสัยทัศน์ของท่านนายก
เป็นที่แรกหลังจากเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
ทางไทยรัฐทีวีของเราถึงเวลาพลิกอนาคต
เพื่อประเทศไทยจากนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ดำเนินรายการโดยคุณสรกลอดุลยานนท์นะคะ
ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
นะคะ สิบแปด กันยายนเวลา เก้านาฬิกาตรง
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมสดได้

และผ่านทางไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทางด้วย

เปิดมุมคิดพลิกอนาคตค่ะ